หลวงพระคูณจะละสังขารไปกว่าสามปีแล้วนะครับ
แต่ว่าความเลื่อมใสสัทธาจากบรรดาศิษยานุศิษย์นั้นยังไม่เสื่อมคลายนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูประวัติของหลวงพ่อคูณ
พระภิกษุผู้สมถะแห่งดินแดนอีสาน ติดตามจากรายงานครับ
หลวงพระคูณปริสุทธโธเกิดเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม
ที่บ้านไร่ตำบลกุฎพิมารอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ในครอบครัวของชาวไร่ชาวนาที่อยู่ห่างไกลความเจริญ
มีบิดาชื่อนายบุญฉัดพลกรังและมารดาชื่อนางทองขาวฉัดพลกรัง
บีดามารดาของหลวงพ่อคูณได้เสียชีวิตลงในขณะที่ลูกทั้งสามคนยังเป็นเด็ก
หลวงพ่อคูณกับน้องจึงอยู่ในความอุปการะของน้าสาว
และได้เข้าเรียนหนังสือกับพระที่วัดบ้านไร่
ซึ่งพระอาจารย์ยังมีเมตตาอบรมสั่งสอนวิชาคาถาอาคม
เพื่อป้องกันอันตรายต่างให้แก่หลวงพระคูณด้วย
นับว่าหลวงพ่อคูณรู้วิชาศัยศาสตร์มาแต่ยาววัย
เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี หลวงพ่อคูณได้อุปสมบท
ณ พัทธศรีมา วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด
ในวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม
ได้รับฉายาว่าปริสุทธโธแปลว่าผู้บริสุทธิ์แล้ว
จากนั้นได้ฝากตัวเป็นสิทธิ์หลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพ
พระนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระและวิปัสสนาอย่างเคร่งครัด
และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เลื่อมสายศรัทธาของผู้คน
และมีลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก
หลวงพระคูณตั้งใจร่ำเรียนพระธรรมวินัย
และอยู่ปรณิบัติรับใช้หลวงพ่อแดงนานพอสมควร
ที่หลวงพ่อแดงจะพาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคงพุทธสโร
ผู้ทรงคุณทั้งทางธรรมและทางสายเวท
เมื่อเวลาผ่านไปหลวงพ่อคงเห็นว่า
หลวงพระคุณมีความรอบรู้ความชำนาญในการปฏิบัติธรรมดีแล้ว
แนะนำให้ออกทุดงจาริกไปตามป่าเขาลำเนาไพร
ฝึกปฏิบัติธรรมเบื้องสูง
โดยในช่วงแรกหลวงพระคูณได้เดินทุดงจาริก
อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
จากนั้นจึงทุดงไกลขึ้นเรื่อย
ไปจนถึงป่าลึกในประเทศลาวและประเทศกัมพูชา
เพื่อทำความเพียรให้เกิดสติปัญญา
เพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสตัญหาและอุปทานทั้งปวง

เมื่อพิจารณาเห็นสมควรแก่การปฏิบัติแล้ว
หลวงพ่อคูณจึงทุดงจากกัมพูชา
ข้ามเขตแดนจังหวัดสุรินทร์สู่จังหวัดนครราชศรีมา
กลับบ้านเกิดที่บ้านไร่
หลวงพระคูณเดินทางกลับสู่วัดบ้านไร่ในปี สองพัน

ซึ่งขณะนั้นมีสภาพสุดโทรมอย่างมาก
โดยท่านได้เริ่มจากการสร้างถาวรวัตถุ
ทั้งโบสถ์สาราการประเรียน
กุฏิสงฆ์และโรงเรียน
ตลอดจนโรงพยาบาลอีกหลายแห่งในพื้นที่ธุรกันดาล

ก็มาจากการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพระคูณ
ซึ่งทั้งหมดล้วนมาจากความเลื่อมใสสัทธา
ของบรรดาลูกศิษย์ที่มีต่อหลวงพ่อคูณ
หนึ่งเรื่องไสยเวท
สองเรื่องการปฏิปทาของท่าน
คือหมายความว่ามีลูกศิษย์ลูกหา
มาถวายปัจจัยท่านถวายเงินท่าน
ท่านรับไว้นะครับ
รับไว้เพียงใบเดียวและมีค่าน้อยที่สุด
ถ้าเผื่อเขามาถวายใบเดียวท่านก็จะไม่รับ
แต่ถวายสองใบขึ้นไปท่านจะเลือกรับ

เช่น ใบละห้าสิบบาทกับใบละยี่สิบบาท
ท่านจะรับใบยี่สิบบาทใบห้าสิบบาท
ท่านจะส่งเจ้าของคืน ท่านไม่รับนะครับ
แต่ถ้าเผื่อว่ามีคนมาถวายเพียงใบเดียว
ท่านก็คิดเลยว่าคนนั้นคงจะยากไร้
คงไม่มีแต่ว่าความเคารพสัทธามี
ท่านสงสารเขาท่านก็ไม่รับครับ
นี่แหละคือความ เลื่อมใสศรัทธาของ ศิษยานุศิษย์อย่างหนึ่ง

หลวงพ่อคูณท่านเป็นนักพัฒนานักปฏิบัตินะครับ
สร้างสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์
สร้างสาธารณสงเคราะห์ไว้มากมาย
เช่น สร้างวัด สร้าง โบสถ์

เรียนไม่ใช่เฉพาะวัดบ้านไร่นะครับ
ที่หลายๆที่ที่เขามาขอรับให้ท่านช่วยสนับสนุนช่วยก่อสร้าง
ท่านก็จะไปช่วยก่อสร้างโดย
ไม่ได้รังเกียจโดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับ

นอกจากการเป็นพระนักพัฒนาพระผู้มีแต่ให้แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลวงพระคูณเป็นที่เลื่อมสายศรัทธาจากลูกศิษย์เป็นจำนวนมากนั้น
คงหนีไม่พ้นเรื่องการสร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของคลัง
ตระกุดทองคำฝังแขนพระเครื่องหลวงพ่อคูณ
หรือแม้กระทั่งการใช้ไม้เคาะศีรษะ
ซึ่งเป็นภาพคุ้นตาที่มักจะปรากฏให้เห็นอยู่เสมอเมื่อครั้งในอดีต

ทุกคนต้องการอยากจะฝัง
ฝังไปแล้วก็เป็นคำ

แต่ว่ามันเป็นเป็นเรื่องเชื่อเฉพาะตนตัว นะครับ

เห็นคนที่ถูกฟันถูกตีมาแล้วไม่เป็นอะไร

บาดไม่มีแผลไม่มีอะไร
อยู่ยงคงกระพันจาตรี

คนคนก็เล่ากันติดต่อกัน

มาขอให้ท่านฝังท่านก็ฝัง
ฝังตะกรุดที่ทองแขนนะครับ

มันเป็นกุศโลบาย
เพื่ออวยพรให้แก่คณะสิทธิ์
ถ้าเผื่อท่านจะไปพรมน้ำมนต์

คนต่อแถวเข้าคิวเยอะมากครับ

ถ้าเผื่อทำอย่างนั้นสถานที่จะเปื้อนเปลือนะครับ
เลยท่านก็ใช้วิธีเคาะศีรษะ
เพื่ออำนวยพร อวยพรให้เขานะครับ
แต่ก็เป็นที่พอใจประทับใจของคนที่ท่านเคาะศีรษะให้ครับ
ในช่วงวัยชราของหลวงพระคูณ
ท่านมีอาการเจ็บป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาลมาโดยตลอด

เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
ท่านก็มีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
และมีอาการแทรกคือหลอดลมอักเสบ
รวมทั้งเกิดภาวะเสมหะลงคอ
ทำให้ปอดเกิดการอักเสบติดเชื้อ
คณะสิทธิ์ต้องนำตัวส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
อาการท่านเริ่มดีขึ้น
จากนั้นคณะแพทย์จึงได้นำตัวหลวงพระคูณ
กลับวัดบ้านไร่เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
เพื่อพักรักษาตัวอยู่ภายในห้องกระจก
ที่มีแพทย์และพยาบาลเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
กระทั่งรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพัน

แพทย์ต้องนำตัวส่งมารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาอีกครั้ง
โดยคณะแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ
แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตได้
หลวงพ่อคูณได้ละสังขารไปเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ของวันที่ สิบหก พฤษภาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน